มีอะไรบ้างที่ที่ไปบอกว่าเขารบกวนเสียงดังมีอะไรบ้าง
หลักๆเลยอะค่ะก็จะเป็นเสียง เสียงอันดับหนึ่ง
เสียงคือเสียงเพลงและเสียง ก็คือที่เขาทำอะค่ะ เสียงเคาะ
เสียงเคาะอ่ามันซึ่งมันก็แล้วแต่นะว่าบางวันเขาจะ
เขารับงานอะไรมาค่ะพี่หนูมองอย่างนั้นเลย
เจียเจียเหล็ก เจียแจ๊แจ๊อย่างเงี้ยค่ะที่หนูเคยที่อย่างที่พูดไปในคลิป
แบบขับรถแรงในซอยเนี่ยค่ะ ใช่ ขับรถแรงในซอยด้วย อ่า ใช่
เด็กทุกหลังเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องเสียงนะ

คุณประธานินบอกว่าเขาทำงานอดิเรกใช่

งานก็งานทั่วไปครับงานเสริมรายได้เสริมอะไรมา

แต่แต่เขาทำช่วงไหนบ้างงานอดิเรกหลังเลิกงานก็คือกี่โมงฮะ

แล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์ อืม แล้วมีวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ที่ที่เป็นวิดีโอที่หนู
เปิดดูเมื่อคืนนะพี่ก่อนที่จะเอารถเขามาทำวันที่ยี่สิบยี่หกเนอะ
แล้วก่อนหน้านั้นในยี่สิบสี่อะค่ะ จะจะออกมาจากบริษัทอะเที่ยงพี่
เที่ยง ใช่ค่ะเที่ยงวันหนูก็ไม่รู้ออกมาได้ไงออกมาแบบ เที่ยงวันเหรอ
เขาอาจจะเลิกกะเร็วอะไรของเขาอะไรก็ว่า เขาก็เข้าบ้านปุ๊บเขาก็เตรียมเลยค่ะ
เปิดน้ำ เปิดน้ำให้ไหลก่อน ไหลที่บนบนบ้านเขาค่ะเขาจะตั้งไอ้ตัว ไหลที่ไหน
ใช่ คืออะไร เหมือนเป็นตัวที่เป็นสปริงเกอร์ ให้มันไม่ร้อนระบายอย่างเงี้ย เหมือนม่านน้ำ
อ่าให้มันเป็นเหมือนม่านน้ำลง อ่าแล้วก็จะได้ทำงานของเขาตรงตรง
ตรงลานจอดรถหน้าบ้าน แล้วถ้าอ่าอย่างเช่นถ้าทำเที่ยง ตอนเที่ยง
หรือจะทำห้าโมงเย็นที่คุณประธานินบอกก็แล้วแต่เนี่ยเขาเสร็จกี่โมง
โอ้ มันบอก ไม่ได้เลยแล้วแต่ ก็ บอกไม่ได้บางทีก็ สี่ห้าทุ่มก็มี
บางทีก็สองสามทุ่มก็มีบางคนมันแล้วแต่วัน ดึกสุดกี่โมง
แบบโอ้โหทำไมไม่เสร็จสักที ปีไหนเนี่ยเป็นไล่กันแบบ คือเยอะมากอะ
แต่ว่าล่าสุดที่ไปคุยเลยอะดึกสุดตอนนั้นที่ไปคุยแล้วมี
สายตรวจเข้ามาอันนั้นห้าทุ่ม ห้าทุ่ม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามต่อนะว่า
แล้วเคยไปคุยกับเขาอะไรยังไงไหมขอดูคลิปหน่อยเรามีคลิปที่เป็นข่าว
ว่าคุณนวพรก็โพสต์ด้วยใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
คลิปต่างให้เล่าให้ฟังหน่อยลองคลิปที่อันนี้คืออะไร
คนคนที่ยืนอยู่หน้าบ้านเขาคือใครฮะ คุณอนันต์นะ อันนี้คือผม
นี่ไปปรบมือเนี่ย ถอดเสื้อเลยเท้าเอวเลย เลิกงาน
บ้านคุณอนันต์ก็อยู่ตรงนี้สิตรงซ้ายมือซ้ายมือหลังหลังที่ยังไม่ได้เปิดไฟมืดๆหน่อยบ้านเขาเปิดไฟนะ
รถเก่งนั่นคือรถเก่งของเขารถของเขาเองใช่ ไหมฮะ แล้วเขากำลังทำอะไรอยู่ครับ เขาบอกว่ารถของเขา
เขาเขาบอกว่าเขาซ่อมรถ เขาซ่อมรถ อันนี้ก็รถเขาเหมือนกันพี่คันดำนี่ก็รถเขา ซ่อมคันไหนอะ
อันนี้มีใคร ทำท่อ อันนี้อันนี้ครั้งแรกที่ไปคุยใช่ ใครไปบ้างอันนี้อันนี้มีใครบ้างเนี่ยในนี้
เสื้อเหลืองคนนี้ ผม คุณคุณประธานินนี่เสื้อสีเหลืองนะกางร่มไป ครับผม
นี่เสียงเคาะ นี่เขาปิดประตูอยู่ใช่ไหมฮะ มีเสียงเคาะเหล็ก ใช่ครับ
แต่เสียงออกมา แล้วไปถามเขาเขาว่ายังไงฮะ ไปหกคนห้าหกคน อ่าไป
แล้ววันนั้นได้ไปคุยได้ไปถามเขาเขาว่ายังไงบ้าง
ว่างานคลินิกเขา นี่เพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆใช่ไหม ไม่อันนี้คือครั้งแรกที่ไปคุยแต่
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ ปีสองพันเอ้ยปีที่แล้วเนอะ เพิ่งปีปลายปีประมาณกลางปีที่แล้ว
คืออันนี้คือครั้งแรกที่เราแบบรวมตัวกันแล้วแบบเออมันไม่ไหวมันไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ